อากาศหนาวค่ะนอกจากจะผิงไฟคลายหนาวก็ต้องใส่เสื้อ
ไปท่องเที่ยวยอดดอยยอดภูอยากจะไปกางเต็นท์นอน
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ได้ทราบกันแล้วนะคะ
ช่วงนี้หลายคนก็เพิ่งจะกลับจากการท่องเที่ยวหยุดยาวกันมา
แต่หลายคนอาจจะถือโอกาสนี้ไปท่องเที่ยวในช่วงของปลายเดือนก็ได้
ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะเหมาะเหม็งเลยค่ะ
เพราะว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะคะลมหนาวจากจีนจะเริ่มแผ่มาแล้ว
แต่ขณะเดียวกันพออากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ฝนก็ตามมาด้วยนะคะ
ตรวจสอบข้อมูลกันจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยากันหน่อยค่ะ
ตอนนี้ประเทศไทยก็จะมีเมฆปกคลุมบางพื้นที่โดยเฉพาะแถบภาคกลางทางด้านตะวันตกนะคะ
จะมีเมฆปกคลุมแล้วก็อาจทำให้เกิดฝนลักษณะฝนจะเป็นฝนละอองค่ะ
ฝนปล่อยเบาแค่ทำให้พื้นเนี่ยชุ่มฉ่ำไปถึงกับตกรำคาญใจนะคะ
ปัจจัยอะไรดูจากแผนที่อากาศเห็นเส้นสีน้ำเงินที่อยู่บริเวณตอนบนของประเทศแล้วเขียนว่าพันสิบสี่ไหมคะ
ขณะที่ตอนกลางเส้นพันสิบสองคือร้อนแห้งอะนะคะอากาศค่อนข้างต่างกัน
สีจางเขียวอ่อนนี่คืออากาศเย็นเริ่มแผลลงมาเรื่อยแล้วค่ะ
ทำให้บริเวณตอนบนของประเทศไทยทั้งเหนือแล้วก็อีสานเนี่ยนะคะ
มีอากาศที่เย็นแล้วก็อุณหภูมิลดลงค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะเรื่องของลมตะวันออกที่พัดมาจากจีนเนี่ย
ก็ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนกลางมีฝนตก
ช่วงไหนกันบ้างดูจากโมเดลกันแล้วก็จะเห็นว่าจะมีการตกประปรายนะคะ
ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นแล้วก็จะตกในช่วงแถบตะวันตกของประเทศด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า
มีหมอกบางแต่ขณะเดียวกันก็มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น

บางจังหวัดในภาคกลางก็จะมีลมแรงด้วย
อย่างเช่นราชบุรีสุพรรณบุรีอุทัยธานีนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกนั้นก็มีเมฆเป็นส่วนมาก
ฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นแถบปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยรวมถึงฝั่งอันดามันยังคงมีฝนตก
พูดได้ว่าถ้าเป็นหน้าหนาวของตอนบนของประเทศ
ภาคใต้จะเป็นหน้าฝนนะคะก็จะฝนสักส่วนใหญ่ค่ะ
โดยเฉพาะทางตอนล่างหน่อยแต่ว่าคลื่นไม่ได้สูงมากนัก
มีเมฆเป็นส่วนมากนะคะอาจจะมีฝนตกได้ช่วงเย็นเย็นค่ะ
ส่วนประมาณสักหนึ่งทุ่มภาคเหนือนะคะอาจจะมีฝนตกลงมาได้อย่างไรก็ตามก็
ระมัดระวังเรื่องการเดินทางแล้วก็เรื่องของการเก็บเกี่ยวพืชผลการเกษตรด้วยค่ะ
ส่วนใครถือโอกาสไปท่องเที่ยวนะคะเตือนกันจริงสำหรับการหาวิธีการคลายหนาว
ใส่เสื้อกันหนาวเพิ่มความอบอุ่นหรือว่าจะมาผิงไฟด้านนอกเต็นท์
ถ้าใครไปกางเต็นต์ข้างแล้วก็ก่อไฟข้างในอันตรายอาจจะเกิดขึ้นได้
เนี่ยมีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งไม่เชื่อดิฉันเดี๋ยวไปดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ลากันไปก่อนแล้วกลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันใหม่นะคะ